เอาล่ะมาติดตามอีกหนึ่งเรื่องแบบโอ้โหอาหารแน่นอนนะคะ
โดยเฉพาะสายตัวเลขอยากจะให้จับตาดูให้ดี
จะพาไปที่บ้านหลังหนึ่งเขามีต้นไม้ที่เชื่อว่าเป็นต้นไม้ให้โชค

หลายคนที่เขาปลูกต้นไม้เขาชื่นชอบกันมากนะคะ
แต่ว่าโชคลาภที่มามาแบบไหนมาที่บ้านหลังนี้แหละ
บ้านเลขที่ห้าสิบหกทับหนึ่งหมู่หนึ่งบ้านหัวคูตำบลบ้านผืออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี

ก็คือต้นเศรษฐีวิวสันเขาปลูกเอาไว้เพื่อประดับตกแต่งบ้านนี่แหละ
แต่คุณผู้ชมสังเกตยอดอ่อนที่มันแตกหน่อออกมาเห็นไหม

มันคล้ายกับเสียญพญานาคไง

งานนี้ก็ทำงงกันทั้งบ้านแหละค่ะว่ามันมาได้ยังไง
ถามไปถามมาก็ได้ความว่าลูกสาวของนางเผยชัยมาศ

แต่พอตื่นเช้าขึ้นมามาดูต้นไม้นี้ดู
ปรากฏว่าเห็นยอดเนี่ยที่มันแตกหน่อออกมาตอกอ่อนเนี่ย

ก็ไม่ปฏิเสธนะก็เห็นตามภาพอะนะ
ก็เลยเรียกแม่มาดูเรียกญาติมาดูเอาละค่ะฮือฮาที
คราวนี้บ้านนี้เขาก็เชื่อเรื่องพญานาคอยู่แล้วก็เลยไปขอพรจากพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีประทุมมาเนี่ยนะคะที่คำชโนธ
ก็เลยเชื่อว่าท่านน่าจะมาให้โชคก็แต่งทำพิธีตามความเชื่อแล้วค่ะ
แต่งขันห้ามากราบไหว้เพื่อขอโชคลาภนะคะรวมไปถึงเรื่องของความเชื่อของคนที่เขาปลูกต้นไม้
เขาบอกว่าต้นเศรษฐีวิวสันเนี่ยเป็นต้นไม้มงคล ครับ
มักจะให้โชคให้ลาบอยู่แล้วนะคะอย่างเช่นบางคนก็ดูใบบ้างเอ่ย
บางคนก็ดูดูดอกบ้างก็แล้วแต่นะคะส่วนตัวของนางเผยเองก็เชื่อว่า
งวดนี้เนี่ยที่ใกล้จะถึงเนี่ย มีเลขแล้วมีเลขในใจแล้ว งวดนี้เหรอ
บ้านเลขที่หรือเปล่า ก็ก็ไม่รู้
บอกได้หรือเปล่า บอกได้ไหมล่ะเห็นไปแล้วภาพเนี่ยเห็นไปแล้ว
เห็นใหม่ด้วยนั่นสองรอบเลย บ้านเลขที่นะก็ว่ากันไปครับ
วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ